มาตามความคืบหน้าคดีที่ขอนแก่นที่คนร้ายขึ้นไปงัดบ้านพักของคุณหมอทิติ
คุณหมอทิติจันเมคาศัลยแพทย์หัวใจหลอดเลือดและสวงอกประจำศูนย์หัวใจสุริกิจ
โรงพยาบาลศรีนครินนะฮะก็ได้เงินไปส่วนหนึ่ง
แล้วก็ได้แว่นตาผ่าตัดที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์สำคัญของคุณหมอเลยในการช่วยชีวิตคน
คือเอาไปทั้งกล่องเลยทั้งกล่องทั้งแว่น
คุณหมอบอกว่าตอนที่ขโมยขึ้นบ้านก็ตรวจสอบทรัพย์สินแล้วแหละ
แต่ก็ไม่ได้ดูว่าแว่นตาเนี่ยถูกเอาไปหรือเปล่า
วันนั้นจะทำงานโอ้โหหาไม่เจอ
ก็เลยไปบอกตำรวจตำรวจก็ได้ตามหาให้นะครับ
แล้วก็ได้โพสต์ผ่านทางสังคมออนไลน์ด้วย
ก็มีโรงรับจำนำเอามาส่งให้กับตำรวจ
และวันนี้ตำรวจก็สามารถตามจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะครับ
อายุเพิ่งยี่สิบปีเท่านั้นเองนะฮะ
ชื่อว่านายอนุชาตันปุระนะครับ
เป็นคนร้ายที่เข้าไปงัดบ้านพักของนายแพทย์ทิตินะครับ

เอาเงินสดไปจำนวนหนึ่งแล้วก็นี่แหละครับ
กล่องแว่นตาที่มีไว้สำหรับผ่าตัดหัวใจ
มันจะมีกล้องที่ยื่นออกมาด้วย
คุณหมอบอกว่าสั่งตัดมาจากอเมริกา แปดหมื่น บาท
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องคุณหมอเท่านั้นใส่คนเดียว
คือแว่นสำหรับบุคคลนั้นคนเดียว

แล้วแบบไม่ใช่ว่าขอสั่งเลยแล้วจะได้เลยเนี่ยมันไม่ใช่

เมื่อเย็นวานนี้ที่มีเจ้าของร้านรับจำนำ
นำกล่องแว่นมาคืนแล้วก็ตัวแว่นด้วยนะ

ก็มีการให้พยานหลักฐานต่างของคนร้ายที่นำสิ่งของ
คล้ายกับกล่องแว่นผ่าตัดมาจำนำที่ร้านนะฮะ
เจ้าของร้านก็ให้ตำรวจไปตรวจสอบนะครับ
ก็พบว่าเป็นกล่องแว่นตาผ่าตัดที่คุณหมอแจ้งหายไว้จริงนะครับ
ก็รวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างขอสารออกหมายจับผู้ต้องหา
แล้วก็ตามไปที่บ้านพักที่อำเภอเขาสวนกวางนะฮะ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับ
โดยตอนนั้นเนี่ยเปิดกล่องดูแล้วคิดว่าเป็นแว่นที่เอาไว้ใส่เล่นเกม
คุณเขียนมาสอน แว่นเล่นเกมแบบที่เขากำลังนิยมกันใช่ไหม
ก็เอาไปจำนำได้เงินมาหนึ่งพันบาทนะฮะ
คุณหมอทิติบอกว่าดีใจมากที่ตำรวจสามารถติดตามแว่นตาคืนมาให้ได้
เพราะว่ามีความสำคัญในการช่วยชีวิตผ่าตัดช่วยเหลือคนไข้
หากสั่งใหม่เสียเวลานานอันนี้สั่งมาจากสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ต้องขอขอบคุณประชาชนทั่วประเทศด้วย
ที่ได้ช่วยกันแชร์ผ่านโลกโซเชียล
ทำให้เจ้าของร้านรับจำนำรู้เบาะแส

นำไปสู่การติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้ในที่สุด